เรื่องของคนขายบ้างดีกว่า
คนที่เขาขายลอตเตอรี่ชื่อดัง

เพื่อที่จะขายลอตเตอรี่
แล้วตอนนี้ป้าเล็กเขาก็มีเลขเด็ดที่ขายหมดเกลี้ยงขายดิบขายดี เขา ค่ะ
บอกว่าบรรดานักเสี่ยงโชคที่ไปเป็นลูกค้าของทางป้าเล็กเนี่ย
เลือกซื้อเลขสามศูนย์และศูนย์สามกันเป็นแถวเลยทีเดียวเชียว

อย่างที่บอกช่วงนี้นะการเมืองกำลังร้อนแรง
ก็คือเป็นเลขของนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเก้า ลำดับที่ สามสิบ
พลเอกประยุทธ์จันโอชา นั่นแหละคุณผู้ชมเป็นเรื่องของความเชื่อ นั่นไง
ชาวบ้านก็ไปกว้านซื้อหาเลขกัน คือป้าเล็กเขาจะขายนะ
ลอตเตอรี่เนี่ยบริเวณตลาดสดสวรรคโลก ค่ะ
นนเทศบาลดำริสามตำบลเมืองสวรรคโลกก็แน่นอนล่ะ
มีนักเสี่ยงโชคเยอะแยะมากมายไปซื้อเลขจากป้าเล็ก
ใช่ ที่เราต้องบอกเพราะว่าป้าเล็กเนี่ยเราเคยเล่าข่าวของเธอไปแล้ว
ว่าเธอนั้นเนี่ยนะครับมีลูกค้าโทรมาสั่งจองตัวเลขกันตั้งแต่วันแรกที่ได้รับสลากกินแบ่งรัฐบาลมาเลยทีเดียว
ถึงขั้นไม่ต้องออกไปขายอะขายหมดแล้ว

คือโดนซื้อไปเกลี้ยง ค่ะ

ก็แสดงว่าคนไทย คนแถวนั้น
สนใจเรื่องการเมือง ถูกต้อง
ติดตามข่าวสารเรื่องการบ้านการเมือง

อันนี้ดีค่ะต้องเห็นใจกันแบบนี้หน่อย
บางคนมองว่าการบ้านการเมืองเรื่องของการเมืองเป็นสิ่งที่ไกลตัว

เพราะว่าคุณเอาเลขพวกนี้ไปซื้อลอตเตอรี่ได้
แปลว่าอยู่ใกล้มือแล้วก็หยิบเลยจ่ายตังค์

คือเอาจริงนะเวลาเราจะซื้อลอตเตอรี่บางทีเราไม่มีเลข

แล้วก็หยิบจับเลขอะไรที่มันอยู่ใกล้ตัวที่มันเห็น